ท่านผู้ชมครับพูดกันถึงเรื่องการไปพักตามโรงแรมกันหน่อยกันแล้วกัน
ใครมีเคล็ดลับดีบอกหน่อยบางทีไปคนเดียวหรือว่าไปกับเพื่อนก็แล้วแต่กลัว
ห้องนี้เคยมีอะไรยังไงไหมมีน้องผู้หญิงนะฮะเขาก็ไปกันเพื่อนห้องละสองคนก็ไปกันหลายห้อง
แต่มีอยู่ห้องนึงเขาบอกเขาเจอผีเขามาจากร้อยเอ็ดนะฮะมาเที่ยวงานพลุที่พัทยา ค่ะ
ทีนี้มันมีเสียงแปลกเห็นอะไรแปลกลองไปเสิร์ชดูว่าเอ๊ะห้องแบบนี้เตียงแบบนี้
โลเคชั่นแบบนี้ เฮ้ย เห็นข่าวไทยรัฐนิวโชว์เมื่อปีหกสองปลายปี อืม ค่ะ
มันเคยมีเหตุการณ์หนุ่มอินเดียฆ่าสาวชาวไทยแล้วก็ทิ้งศพเอาไว้ในห้อง
เอาไปดูคลิปของน้องเขาหน่อยนะฮะ
นี่เป็นคลิปที่น้องเขาอัดกันไว้นะ
ตอนเข้ามาเช็คอินเข้าห้องอะ มันมีเสียงเคาะทีแรกก็ยังคิดว่าเอ๊ะห้องไหนเสียงดังจัง
อะไรกันหรือเปล่า แต่ไปไปมามาเนี่ยโอ้โหมันมันหลอนยิ่งกว่านั้นนะครับ
บอกตอนที่ได้ยินเสียงเคาะครั้งแรกไม่ได้คิดอะไร ก็เลยเต้นแบบในคลิปนั่นแหละ
แต่ทีนี้เรื่องหลอนเนี่ยมันมาตามมาอีกเยอะเลยนะฮะหลายอย่าง เจอคนที่เป็น ลักษณะผู้หญิงผมยาว
เดินทะลุกำแพงเข้ามา มาเคาะประตูแล้วเดินทะลุกำแพงเข้ามา
อยู่ดีไฟแล้วก็แอร์ในห้องเนี่ยเปิดเปิดปิดปิด
เจออีกหลายสิ่งหลายอย่าง

ที่ลงไปข้างล่างคือน้องเข้ามากัน สี่ห้าห้องมากันแปดคนได้นะห้องละสองคนเนี่ยนะฮะ
แล้วมีเพื่อนที่ลงไปข้างล่าง บอกว่าเนี่ยคุยกับคนแถวนี้เขาบอกห้องนี้เคยมีคนตายนะ
ห้องที่น้องอยู่เนี่ยแล้วมีเสียงเคาะเนี่ย อ่านี่ฮะท่านผู้ชมนี่ฟังเสียงเคาะไว้นะ
คืนนั้นตัดสินใจย้ายโรงแรมกลางดึกนะครับแถวพัทยานะครับ
แล้วก็ไปถามชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่าโรงแรมที่มานอนกันเนี่ย
เคยมีเหตุสาวไทยถูกฆ่าแล้วก็ทิ้งเอาไว้ที่ห้อง
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อปลายปีหกสอง ทีแรกก็ยังเอ๊ะจริงหรือเปล่า
นี่ฮะ ก็เลยลองเสิร์ชหาข่าวดู ที่ว่าสาวไทยถูกฆ่าทิ้งในห้องที่พัทยา
คุณเขมสอนกับผมเนี่ยเห็นไหมอ่านข่าวอยู่ด้วยกันเนี่ย
เสียชีวิตอยู่บนเตียงนอนนะครับ ข้อความที่เขาโพสต์เอาไว้ในสังคมออนไลน์เนี่ย
บอกว่า หนุ่มอินเดียฆ่า รัดคอ หญิงไทยหมกศพไว้ในโรงแรมนะ บอกว่าฆ่า เขาหมกไว้ สองวนี่เก้าพฤศจิกายน หกสองนะอ่านี่ เก้าพฤศจิกายนหกสองนะฮะ
เขาเสิร์ชแล้วเจอข่าวนี้จริงเขาบอกเขาอึ้งไปเลย
แล้วถ้าดูจากในข่าวกับในห้องที่เขามาพัก
เตียงเห็นไหมผ้าปูที่นอน สีของเตียง กำแพง
คือมันเหมือนกันแทบทุกอย่างมีหัวเตียงที่ไม่เหมือน เหมือนค่ะ
เห็นไหมพื้นของห้องก็สีคนละสีนะ
แต่ผ้าปูที่นอนกับหมอนเออหรือสีผนังอะไรอย่างเงี้
ผนังห้องมันจะคล้ายมาก เออ
แต่ผ้าปูที่นอนกับปลอกหมอนส่วนมากโรงแรมก็จะสีขาวใช่ไหมสีขาวหมด

ก็เลยย้อนมาถึงตอนแรกที่เรามาถึงแล้วได้ยินเสียงเคาะโป๊กแล้ว
มันคืออะไร บอกไปไล่ถามเขาบอก
ห้องข้างบนนี่เป็นห้องห้องว่างห้องร้างไม่มีใครอยู่นะเอ้า

แล้วแล้วดูวงแดงน้องเขาย้อนมาดูคลิป
มันเหมือนมีเงาคนผ่านตัวเพื่อนไป
แบบอืมอืม เดี๋ยวดูนะ
ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ ตรงกระจกนะฮะตรงกระจก อ่า
เรียกว่าย้ายกันกลางดึกเลย
ช่วงนี้แหละฮะงานเทศกาลพลุที่พัทยา
นะครับ ทุกผู้ชมครับวันนี้คุณธนกรทองคำนะฮะคุณไกด์ธนกรผู้สื่อข่าวของเรา
ก็เลยไปคุยกับน้องวรรณญานะครับ พบว่ากลุ่มเพื่อนๆของน้องเนี่ยแล้วก็น้
คือหลายคนก็นี่วันนี้มาทำบุญอุทิศส่วนกุศล
ให้กับวิญญาณที่เจอที่โรงแรมที่พัทยา
ที่วัดบุรพาพิรามจังหวัดร้อยเอ็ด

น้องวรรณญาบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือคืนยี่สิบห้าพฤศจิกายนไปเที่ยวเกาะล้านกันมาก่อน
แล้ววางแผนว่าจะไปงานพลุพัทยาต่อไปกันแปดคน ก็เข้าพักโรงแรมแห่งหนึ่ง
เป็นโรงแรมไม่มีชื่อเปิดสี่ห้องห้องละสองคนอยู่ชั้นสองกับชั้นสาม
แต่ที่ผิดสังเกตก็คืออุ้ยทำไมโรงแรมนี้ห้องว่างเยอะเหลือเกิน ทั้งทั้งที่มีงานพลุ
อยู่พัทยานะเนี่ย มีแขกเข้าพักอยู่แค่หกเจ็ดห้องเองมั้ง ที่สำคัญก็คือ
ทางโรงแรมบอกว่าที่นี่มีแต่ห้องพัดลมนะ แต่พอน้องวรัญญาเข้าไปที่ห้องพัก
ของตัวเองเนี่ยโอ้โหเย็นฉ่ำเหมือนเปิดแอร์ทิ้งไว้ คือในข่าวเนี่ยหญิงสาวที่ว่าเสียชีวิต
ชาวอินเดียฆ่าแล้วก็ทิ้งศพเอาไว้เขาเปิดแอร์ไว้ไงน้องบอกนี่พอย้อนกลับมาเนี่ย
เข้าไปเนี่ยเย็นฉ่ำเหมือนเปิดแอร์ทิ้งไว้แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรเข้ามาในห้องได้สักพัก
มีเสียงคนเคาะเหมือนที่ได้ยินทีแรกไม่แน่ใจว่าเสียงดังจากผนังหรือว่าเพดานด้านบน
น้องอยู่ชั้นสามข้างบนอยู่ชั้นสี่ ก็ถ่ายคลิปไว้ก่อนเต้นไว้ก่อนคิดว่าคือคนคนทำเสียงดังหรือเปล่า
จากนั้นก็ไปดูพลุกันตอนหนึ่งทุ่ม จนกระทั่งสามทุ่มกลับมาเปลี่ยนชุดที่โรงแรม
เพราะเดี๋ยวจะไปดูคอนเสิร์ตกันต่อแต่น้องวรัญญาบอกว่าเพื่อนไปวรัญญาไม่ได้ไป
ท้องเสียพอดี ก็เลยนอนอยู่ที่ห้องคนเดียว เข้าสูตรเลยนะ ได้ยินเสียงเคาะอีก
ทีนี้เคาะประตู น้ำในห้องน้ำเปิดเอง เห็นผู้หญิงผมยาวยืนอยู่ที่ระเบียง
ทีแรกยังคิดว่าเออสงสัยเพื่อนกลับมาหรือเปล่าอ่าก็เลยยังไม่ได้คิดอะไรมาก กำลังจะหลับ
เห็นผู้หญิงผมยาวเดินทะลุประตูเข้ามาในห้อง คือตอนนั้นเนี่ยทีแรกยังไม่ได้ถึงขั้นแบบ
จะคิดอะไรมากเพราะว่ากำลังแบบเคลิ้มจะหลับแต่อยู่ดีเนี่ยนะฮะไฟเนี่ยมันเปิดปิดเอง
แล้วเพื่อนที่เขาไปดูคอนเสิร์ตกันเขาอยู่แถวชายหาดเขาไปเดินเล่น
เขาทักข้อความมาหาบอกว่านี่วรรณญาเธอ โรงแรมนี้เนี่ยคนเขาบอกว่ามีคนตายนะ
ก็เลยบอกเอายังไงกันดีเพื่อนบอกลงมาคุยกันข้างล่างก็แล้วกัน เพื่อนไม่กล้าขึ้นมา
น้องก็เดินลงไปข้างล่าง แล้วพอเนี่ยฮะเดินลงมาข้างล่างเนี่ยครับทุกผู้ชมครับ
เพื่อนบอกว่าเห็นคนเดินตามมาเห็นคนยืนจ้องอยู่ตรงบันได
แล้วก็มาไล่ถามชาวบ้านแถวนั้นกันถึงรู้ว่าห้องที่เข้ามานอนเนี่ยที่เช็คอินเนี่ย
วรรณญามานอนเนี่ยเคยมีผู้หญิงไทยถูกฆ่าตายแล้วทิ้งศพเอาไว้ในห้อง
แล้วก็ไปหาข้อมูลไปเสิร์ชดูไง แล้วก็เจอข่าวที่ไทยรัฐนิวโชว์ที่เราเคยอ่านข่าวกันอะ
แล้วก็เจอข่าวนี้จริงคืนนั้นตัดสินใจเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมกลางดึกทันที
ยืนยันว่าเรื่องที่เอามาโพสต์เอามาเล่า ไม่ได้สร้างคอนเทนต์ ไม่ได้แต่งอะไรขึ้นมา
ไม่ได้สร้างนิยายขึ้นมา เจอผีจริงๆเห็นผีกันจริงๆ
นี่เธอบอกเห็นไหมเช็คเอาท์อยู่ไม่ได้แล้วจ้า เป็นห้องที่พวกหนูพักอยู่เขาหันกลับไปมองเพราะว่าพวกเราเนี่ยไม่ได้ถอดกุญแจออกมาหันกลับไปมองแล้วก็เห็นว่าเขาชะโงกออกมาดูค่ะก็อย่างที่โพสต์คลิปไปนะคะว่ามีเสียงเคาะเพื่อนไม่สนใจอะไรเพื่อนก็คือเต้นเลยอะค่ะก็คือไม่ได้สนใจกันจริงๆค่ะเพราะต่างคน
ก็ต่างมาเที่ยวมาหาความสนุกค่ะอยากจะสนุกให้เต็มที่ก็เลยไม่ได้สนใจเรื่องอะไรอย่างนี้ค่ะ
ท่านผู้ชมส่งข้อความเข้ามากันเยอะเลยนะฮะ
หลายท่านบอกหมอปลาต้องมาแล้ว

ใครมีวิธีการอะไรก็บอกเพิ่มเติมไว้ได้
ท่านก็บอกขอเลขห้องได้ไหมคะพี่อุ๋ย

ท่านผู้ชมครับคุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเรา

โรงแรมสามชั้นข้างบนเป็นดาดฟ้า

เจ้าของโรงแรมพาเราไปดูชั้นสามนะ

ห้องที่ว่าน้องเขามาบอกเจอผีกันเนี่ย

อยู่ชั้นสามห้องหนึ่งหนึ่งกับห้องหนึ่ง
ห้า อ่านี่ห้องหนึ่งหนึ่ง ค่ะ

มีเตียงนอนโต๊ะแป้งแอร์

โรงแรมนี่เพิ่งเปิดปีนี้เองนะ
หลังจากโควิดคลี่คลาย
ยืนยันว่าไม่เคยมีเหตุฆ่ากันตาย

ห่างไปอีกหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร ตอนนี้โรงแรมที่เคยเกิดเหตุมีชาวต่างชาติมาซื้อและเปลี่ยนชื่อไปแล้ว
ไม่ใช่โรงแรมแห่งนี้อ้าวขอชี้แจงหน่อยเจ้าของโรงแรมบอก
แล้วถ้าสังเกตดีๆการตกแต่งกระเบื้องเตียงในห้องมันไม่ได้เหมือนกันทั้งหมดเหมือนกับที่เป็นข่าว
เผื่อจะมีใครไม่สบายใจท่านผู้ชมครับ แซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเรา ตัดสินใจ นอนโชว์เลย
แซคปิดประตูนอนโชว์เลยนะ ยืนยันว่าที่นี่เนี่ยจะได้ยืนยันว่าไม่ได้มีผีไม่ได้ มีคนตาย นอนค้างเลยไหม
ค้างคืนไหม นั่นเนี่ยนอนแค่นี้เหรอแซค แซคนี่คือนอนโชว์ว่าไม่มีผีแล้วเหรอ
นอนแค่นี้แซ็กจะไปเจอเหรอ ข้างนอกยังสว่างโล่เลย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
แซ็กจะแค่นอนเตียงโชว์
แซคคืนนี้อยู่นอนสักคืนนะแซคนะแซคนะ

อาจจะตาฝาดก็ได้ใช่ไหมแต่เสียงมันในคลิปมันจะได้ยินชัดมากนะ ค่ะ
น้องเขาบอกที่เช็คมาข้างบนมันเป็นห้องร้างไม่มีคนไม่ใช่เหรอ
ท่านผู้ชมครับคุณแซคนัทวินได้รับคำยืนยันจาก
ภรรยาของชาวต่างชาตินะฮะชื่อมาดามวินะฮะ
มาดามวิบอกอ๋อ

พี่อยู่ห้องสิบสองอยู่ติดกับห้องสิบเอ็ดนั่นแหละไม่ใช่ข้างบน

ข้างค่ะหนึ่งสองตำส้มตำคุณเขมสอน
พี่อุ๋ยฟังมาตั้งนานสุดท้ายคือตำส้มตำเหรอ?
ใช่ นี่ไงหนึ่งหนึ่งเขาเลยเต้นอยู่นี่ไง มีคนเอาไปโยง โอ้ย

นี่ เธอยืนยันว่าอยู่ที่นี่มาห้าปีไม่เคยมีนะฮะ

เอาแล้วเด็กที่บอกที่เด็กบอกเห็นคนยืนมองอยู่

คือเธอบอกคงไม่ใช่ผีคงไม่ใช่ผีหรอก
อาจจะเป็นแขกของโรงแรมที่เขาออกมาดูพลุกันหรือเปล่า
หลังจากทราบความจริงนะครับเราก็เลยไปหาน้องวรรณญานะฮะ
น้องที่อยู่ที่ร้อยเอ็ดแล้วนะครับน้องบอกโอ้โหคือรู้ความจริงแล้วว่า
คนละที่กันไม่ใช่ที่นั่นนะฮะยังไงก็ต้องฝากขอโทษทางโรงแรมด้วย
ถ้าเกิดทำให้เกิดความเข้าใจผิด อ่านี่เราหาคำตอบให้หมดแหละ
พี่อุ๋ยฟังตั้งนานคุณผู้ชมก็หลงเชื่อพี่อุ๋ยมากเลยนะ
ถึงขั้นโรงแรมปิดบังหรือเปล่าไม่กล้าบอกความจริงหรือเปล่า

เขาจะได้ทำมาหากินของเขาว่าไม่ใช่ไม่ใช่ของเขา